สวัสดีค่ะ เรื่องรอบขอบสนามเที่ยงวันนี้นะคะ พบกับพิชชี่วรันทรสมกิจรุ่งโรจน์ค่ะ
เย็นวันนี้นะคะเราก็จะทราบกันแล้วค่ะว่านักเตะโต๊ะเล็กฟุตซอลทีมชาติไทย
จะสามารถผ่านเข้าไปเล่นรอบสุดท้ายชิงแชมป์โลกที่โคลัมเบียได้หรือไม่นะคะ
โดยฟุตซอลทีมชาติไทยก็จะลงแข่งขันในรอบ แปด ทีมสุดท้ายฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียพบกับออสเตรเลียค่ะ
ความพร้อมของทีมชาติไทยในศึกฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบหก ที่ประเทศอุซเบกิสถาน
รอบแปดทีมสุดท้ายที่จะพบกับออสเตรเลียในวันนี้นะคะ
วิกเตอร์เฮอร์แมนค่ะหัวหน้าผู้ฝึกสอนชาวเนเทอร์แลนด์ของทีมชาติไทย
แสดงความมั่นใจค่ะว่าจะพาไทยไปเล่นฟุตซอลชิงแชมป์โลกให้ได้อีกครั้ง
และการพบกับออสเตรเลียก็ถือว่ารู้ทางกันเป็นอย่างดีค่ะ

ขณะที่นักเตะมีความฟิตสมบูรณ์นะคะ
และหากว่าชนะในเกมนี้ก็จะได้ไปเล่นรอบสุดท้ายที่โคลัมเบีย

หลังจากที่ก่อนหน้านี้เข้ารอบสุดท้ายมาแล้ว สี่ ครั้งติดต่อกัน
ตั้งแต่ในปี สองพัน สองพันสี่ สองพันแปด และครั้งล่าสุดปี สองพันสิบสอง ที่ไทยเป็นเจ้าภาพค่ะ
ส่วนสถิติการเจอกันทั้งหมด สิบสาม ครั้งนะคะ
เป็นไทยที่ชนะ สิบเอ็ด ครั้ง ออสเตรเลียชนะได้ สอง ครั้งค่ะ
โดยสองนัดที่ออสเตรเลียชนะเป็นเกมอุ่นเครื่อง
ส่วนการทำประตูนะคะนักเตะโตเล็กไทยทำได้ถึงหกสิบประตู
และออสเตรเลียทำได้ ยี่สิบห้า ประตูค่ะ
เจอกันนัดล่าสุดนะคะเจอกันเมื่อวันที่สิบหกตุลาคมปีที่ผ่านมา
ที่บางกอกอาริน่าหนองจอกปรากฏว่าทีมชาติไทย
ชนะไป ห้า ประตูต่อ สาม ค่ะ เกมนัดนั้นนะคะเป็นกฤษดาวงแก้วที่ตอนนี้บาดเจ็บ
แล้วก็ไม่ได้ติดทีมมาเล่นที่อุซเบกิสถานทำแฮตทริกเหมาคนเดียว สาม ประตู
สำหรับเกมที่ไทยจะพบกับออสเตรเลียจะแข่งขันในเวลา สิบแปด นาฬิกานะคะ
ใครชนะคู่นี้จะได้เป็น สี่ ทีมที่เข้าไปเล่นฟุตซอลโลกที่ประเทศโคลัมเบียทันที
ส่วนทีมที่แพ้ยังมีลุ้นในการชิงอันดับที่ห้าค่ะ